จะไปดูไอเดียดีแจ่ม
ในการทำกระทงขายในปีนี้

กระทงขนมปัง

เปลี่ยนเลยเป็นกระทง

ที่น่ารักมาเป็นเต่าเป็นเต่า

ตั้งขายอยู่ที่เมืองปากน้ำโพ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
นี่ครับมีคนมาอุดหนุนเยอะแยะ
ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงแบบนี้

ทำสาระเป๋าใหญ่ยักษ์แบบนี้เลยนะ

กันก็ว่ากันไปเขาว่ากันว่าสาระเป๋าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นมันนุ่มรสชาติกำลังดี
แต่ไม่ต้องไปกินลองดูนะเล่าให้ฟังเฉย
คุณผู้ชมฮะเขาทำออกมาเป็นรูปร่างต่างอย่างที่เห็น
เต่าปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาและยังมีปลาฉลาม
เฮ้ยมีด้วยเหรอมีฉลามงับมัน

ราคาราคารีบไปเถอะ

ได้ไหมฉลามชอบงับคุณสุดท้ายอ้าวเงียบ
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าทุกขั้นตอนในการทำเนี่ย
แฮนดเมสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้เครื่องนะจ๊ะ
ใช้มือทำนี่แหละจ้าก็ทำให้กระทงออกมาสวยงามแบบนี้
เป็นกระทงสาระเป๋าที่ราคาไม่แพงนะ
เขาบอ กว่าเริ่ม ต้นที่แปดสิบบาทอุ๊ยน่ารักอะ
แต่ถ้าเป็นแบบใหญ่เนี่ยนะเพิ่มมาอีกนิดนึง
ก็ร้อยยี่สิบบาทเองเอาดูดิ
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก

มันมีครีบเหมือนไหมแต่ว่ามันน่ารักเกินไป

หมูแดงนะผมไข่เค็มลาวาเลย

สรุปเราจะกินกันใช่ไหมเราจะไม่ลอยกันเนอะ

จากแป้งสาระเป๋าเฉยไม่ได้มีไส้
สีสันสดใสทางเลือกใหม่ของคนจะไปลอยกระทงนะ